เป้งเป้งเป้งเป้ง ยังไม่จบนะ

แต่ต้องบอกระคังนี้ไม่ใช่ระคังนักมวยขึ้นชกนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ระคังวัดนะครับ

หลังจากนี้เราก็ถ้าได้ยินเสียงของระคังจากวัด

เป็นกิจของสงฆ์เป็นวิถีพุทธเป็นวิถีพระนะครับ
คุณผู้ชมครับทางเจ้าอาวาสของวัดไส
ที่ก่อนหน้านี้มีบางคนหรือแค่คนเดียว
ที่ร้องเรียนว่าเสียงกระคังจากวัดแห่งนี้

โอ้โหเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตขึ้นมา
เสียงวิพากษ์วิจารณ์ของคนไทยของคนพุทธ
ของคนในโลกโซเชียลเยอะมากเลยนะครับ
จนกระทั่งทางด้านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ได้ไปกราบท่านเจ้าอาวาส
แล้วก็พูดคุยกับท่านเจ้าอาวาสเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้ท่านเจ้าอาวาสยืนยันจะตีระคังต่อไป

แต่ก็ยังคงจะตีให้เบาลงนะฮะ
เขาบอกพบกันครึ่งทางนะครับ
พระอธิการปรีชาบุญศรีโลเจ้าอาวาสวัดไซเปิดเผยนะครับ

ทางผู้ว่าก็จะเข้าทำความเข้าใจกับผู้ร้องเรียนเอง
ส่วนทางวัดก็จะยังคงตีระคังกันต่อไป

จะให้หยุดตีก็คงไม่ได้นะฮะ
แต่จะแก้ปัญหาด้วยการตีละครั้งให้เบาลงเจอกันครึ่งทางแหละครับ

อาศัยคอนโดเคยโทรศัพท์มาร้องเรียนที่วัด
เรื่องเสียงระคังรบกวนหลายครั้งมาตั้งแต่ปีที่แล้ว

เพราะท่านเคยเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังตลอดแหละ
ว่าเป็นการร้องเรียนมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
และท่านก็มีการปรับปรุงแก้ไขวิธีการในการตีระคังเรียบร้อย
ให้วัดอยู่คู่กับ

ให้วัดอยู่คู่กับคอนโดให้ได้
หากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในวัดนะครับ
ก่อนหน้านี้ทางสำนักงานเขตจะเข้ามาพูดคุยก่อน
แต่ครั้งนี้ท่านก็แปลกใจเหมือนกันว่า
ทำไมสำนักงานเขตส่งหนังสือมายังที่วัดเลย
แล้วก็ไม่ได้เข้ามาสอบถามข้อเท็จจริงนะครับ

วัด ปรับตามสภาพ

ยังตีอยู่เหมือนเดิม
แต่ก็จะเบาเบาหน่อย

ถ้าเป็นแบบยุคก่อนนะ
คนส่งหนังสือต้องมาประสานได้พูดคุยกับวัดก่อน
ว่ามีเหตุการณ์นี้เขตออกหนังสือมาอย่างนี้
นี่แหละครับก็ท่านเจ้าอาวาสท่านก็ชี้แจงนะฮะ
มีการประชุมกับพอสำนักงานเขตใช่ไหม
ทุกเขตเลยเกี่ยวกับเรื่องของนี้นะฮะเรื่องแบบนี้นะครับรวมถึงสำนักงาน
ตบางคอแหลมที่มีการกำชับไปด้วยเรื่องของการส่งหนังสือไปยังทางวัด ล่าสุดมีออกมาอีกแล้วนะคุณเนาะ มีเรื่องเกี่ยวกับศาสนสถานเหมือนกัน เรื่องของมัสยิดเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม คือคนก็มีไปร้องอะแหละว่าเสียงได้รับผลกระทบ ใช่ฮะ ครับ
เสียงเวลาที่เขามีการอาซานหรือว่าเรียกให้คนมาละหมาดเนี่ยห้าเวลาวันละห้าเวลาแล้วก็มีคนไปร้องว่าแบบมันเสียงดังแต่คน ที่เขาอยู่ในชุมชนศาสนาพุทธนะ เขาบอกว่าได้ยินมาแบบนี้มันแค่วันละสามนาทีเองครับครับ ครับอะฮะ

นี่เลยก็เลยออกมาเป็นพาดหัวไม่ใช่แค่วัดตีระคัง
แฉเขตบางคอแหลมส่งหนังสือสั่งอีหมาม

นี่ก็ต้องมีการตรวจสอบทางสำนักงานเขตบางคอแหลมกันต่ออีกนะครับ
จริงเรื่องเสียงพวกนี้มันก็อยู่คู่กันมานานแล้ว